มีเรื่องมาเตือนกันหน่อยนะคะสำหรับคนที่ต้องทำงานอยู่บนที่สูงสูง
คือที่สูงอะมันอันตรายอยู่แล้วแหละครับมีผู้ชายคนนึงค่ะ
ที่นครศรีธรรมราชเขามีอาชีพคือเก็บมะพร้าว
มะพร้าวมาขายซึ่งเขาก็ต้องปีนขึ้นต้นมะพร้าว
แล้วต้นต้นนึงเนี่ยสูงทีก็สิบเมตรอย่างนั้นเลยนะคะ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้พลัดตกลงมาอาจจะพลาดท่าลงมากระแทกพื้นเสียชีวิตเลย
ลูกสาวบอกคิดแล้วเชียวเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ
ฝันไม่ดีฝันเป็นลางว่าฟันหน้าหักครับแล้วเธอก็ต้องมาเสียพ่อไป
โบราณเขาว่าถ้าฝันว่าฟันหักเนี่ย
จะมีคนในครอบครัวคนใกล้ชิด
คนสนิทเนี่ยเสียชีวิต ลูกสาวก็เลยบอกว่าเนี่ย เนี่ยค่ะ
เคยฝันว่าฟันหักใช่ไหม ฝันฝันว่าฟันหน้าหัก
ก็มาตรวจสอบที่สวนมะพร้าวบ้านแม่น้ำในอำเภอทุ่งสงศ์ค่ะ
ที่เกิดเหตุพบร่างของนายจตุพรแสนโยชน์วัยสี่สิบสองปีนะคะ
อยู่ในสภาพใส่ กางเกงขาสั้นลายพรางทหารไม่ใส่เสื้อ นอนหงายอยู่ที่พื้น
สภาพคือข้อมือขวาหักแล้วก็คอหักค่ะ
ใกล้กันมีกระสอบปุ๋ยจำนวนนึงแล้วก็มีรถกระบะซึ่งท้ายรถกระบะเนี่ยบรรทุกมะพร้าวไว้เต็มคันเลย
ภรรยากับลูกแล้วก็เพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ทั้งช็อกแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
นางอุไรวันแสนโยชน์ภรรยาบอกว่าครอบครัวเนี่ยมีอาชีพรับจ้างเก็บมะพร้าวตามสวนแล้วก็ขูดมะพร้าว
ซึ่งสามีหัวหน้าครอบครัวนี่แหละก็ทำหน้าที่เป็นคนปีนต้นมะพร้าวไปเก็บมา
ก่อนเกิดเหตุได้รับการว่าจ้างให้เก็บมะพร้าวในสวนเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งระหว่างที่สามีกำลังปีนต้นมะพร้าวอยู่ เธอบอกว่าน่าจะก้าวพลาดหรือว่าเหยียบพลาดนะคะ
สามีก็เลยพลัดตกลงมาจากต้นมะพร้าวที่สูงประมาณสักสิบเมตรลงมาสูงความสูงขนาดนี้ก็เสียชีวิตทันทีเลยนะคะ ครับ
อย่างที่บอกว่าสองเดือนก่อนลูกสาวฝันไม่ดีเลยค่ะลูกสาวฝันว่าฟันหน้าหักหนึ่งซี่
ตกใจมากรีบมาเล่าให้แม่แล้วก็พ่อฟังแล้วบอกพ่อเลยนะว่าพ่อช่วงนี้งดรับงานเก็บมะพร้าวก่อนดีกว่า
ไม่รู้สึกแบบรู้สึกไม่ค่อยดีเลยอะอยากให้พ่อแบบงดเรื่องนี้ก่อน
ซึ่งสามีก็บอกว่าพ่อก็บอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกลางร้ายแล้วก็รับงาน
แต่สุดท้ายแล้วก็มาเกิดเหตุร้ายขึ้นจริงนะคะ
ฝ่ายภรรยาเองก็ฝันไม่ดีเหมือนกันคืนก่อนเกิดเหตุ
บอกว่าตามความเชื่อเธอตื่นมาเธอก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟัง
เธอก็แบบไปล้างหน้าแล้วก็เล่าความฝันที่ไม่ดีให้น้ำฟัง
แล้วก็เทน้ำทิ้งแต่สุดท้ายก็มันก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้นจริงจริง
ค่ะ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะคุณผู้ชมคะ